ขนมโบราณอยากจะให้รู้จักกันเอาไว้นะครับที่ภาคใต้
นราธิวาส นราธิวาสไม่ค่อยได้ไปนะ
เดี๋ยวจะพาไปที่นี่นะครับเป็นขนมที่มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานกว่าร้อยปี

ขนมชนิดนี้หน้าตาเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ
นี่ขนมพื้นบ้านนะฮะ ไปให้ไกลกันเลยสุดๆที่ตำบลบางนาคอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส
เราไม่ค่อยได้ไปกัน แล้วดูหน้าตาของขนม ใช่
นี่ครับขนมที่ผมกำลังจะพูดถึงคือขนมเปียนา
หรือเรียกอีกอย่างว่าขนมปียานา
ก็เป็นอาหารที่น่าลองทานดู ดูแล้วก็เออน่าสนใจน่าสนใจ อืม
ลองฟังกันหน่อยนะครับเรื่องของประวัติความเป็นมาคือเจ้าของร้านนะ
เขาก็เล่าให้ฟังนะครับคุณปรัฐมาเนี่ยบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย
รับการสืบทอดสูตรขนมชนิดนี้มาจากบรรพบุรุษนะ
ทอดกันมารุ่นสู่รุ่นแล้วเธอเนี่ยทำขนมชนิดนี้มานานกว่าสิบปีแล้วล่ะ
ซึ่งขายดีมากวันละห้าพันบาทนี่เห็นจะได้เลยนะ
สำหรับขนมชนิดนี้สร้างรายได้ดีจริงยิ่งในช่วงถือศีลอดแบบนี้ขายดีมาก
ต้องสั่งล่วงหน้าถึงจะได้กิน ไม่งั้นไม่ได้ทานหรอกนะ อ๋อเหรอ
อันนี้คือใช้ไข่แดงอย่างนี้หรอ ใช่สดเลยล่ะครับ
วิธีการทำขนมนี้ก็ไม่ง่ายไม่ง่ายเพราะว่าวิธีขั้นตอนเนี่ยต้องพิถีพิถัน
นี่เลยต้องผ่านการชั่งตวงน้ำหนักต้องดี ปริมาณต้องได้
แล้วต้องใช้เวลาในการทำขนมชนิดนี้นานพอสมควร
นี่ช่วงของการอบคุณเห็นไหมต้องเอากาบมะพร้าวไปเผาไฟแล้ววางไว้ด้านบน
เพื่อ ให้หน้า ของ ขนมมันสุกมันหอม คือมันต้องสุกให้ทั่วครับ มัน จะหอม ใช่ไหม อ๋อ
คล้ายกับขนมบ้าบินเนอะ อารมณ์คล้ายอย่างนั้น
กลิ่นของแบบกาบมะพร้าวอะ
เอาล่ะถึงแม้ว่าขั้นตอนการทำจะยากแต่ทางร้านเขาก็ขายในราคาที่ไม่แพงนะ

แล้วเนี่ยอย่างที่บอกการทำไม่ใช่ง่ายแต่ก็ขายไม่แพงด้วย

ใจอยากลองชิมก็ลองโทรไปสั่งจองก็ได้หมายเลขโทรศัพท์ผมขึ้นให้แล้วนะ

คุณผู้ชมนะขนมปีนายานะครับหรือว่าขนมเปียนาลองทานกันดูที่นราธิวาสจ้ะ
ดิฉันคิดว่ามันน่าจะคล้ายกับขนมบ้าบินจริงแต่ว่าลองทานกันดูแล้วกันเนาะเป็น
ขนมโบราณพื้นบ้านที่หาทานได้ยากของทางภาคใต้